ผมก็

ถามเรื่องอาหารที่มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาครับ
ว่าควรทานอาหารแบบไหน

ความทนทานระบบหายใจหลอดเลือดนะคร

สามารถเพิ่มความสูงได้ด้วย